สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสถานการณ์น้ำท่วมยังไม่คลี่คลายค่ะ
ล่าสุดประเทศไทยของเรามีร่องมรสุมพาดผ่านค่ะ
ทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกลงมาหนักขึ้นกว่าเดิมค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะนอกจากจะมีน้ำทะเลหนุนสูงแล้ว
น้ำเหนือก็ไหลลงมาอีกคุณผู้ชมอาจจะทำให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ
ที่อาศัยอยู่บริเวณรุ่มแม่น้ำเจ้าพญานะคะปลายรุ่มแม่น้ำเจ้าพญา
ต้องรีบขนของกันหน่อยค่ะเพราะว่ามีโอกาสที่กรุงเทพจะเสี่ยงเกิดน้ำท่วมค่ะ
เพราะฉะนั้นในระยะนี้ยังคงต้องจับตากันอยู่ค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดตุลาคมค่ะ
ขณะนี้ค่ะเคลื่อนตัวอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งทิศทางของพายุลูกนี้นะคะจะเคลื่อนตัวเข้าประเทศไทยหรือไม่
ขึ้นอยู่กับลมหนาวถ้าลมหนาวพัดลงมาหนักเนี่ย
อาจจะทำให้พายุลูกนี้นะคะกดหัวลงแล้วก็สลายไปในที่สุด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะยังคงต้องจับตาทิศทางของพายุลูกนี้อยู่ค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูการเล่นโยคะใต้น้ำ
จะเป็นเช่นไรไปดูกันค่ะการทำท่าทางใต้น้ำแบบนี้
นี่ค่ะเป็นหนึ่งในการฝึกการดำน้ำคุณผู้ชมในเกาะนะคะเซนต์ลูเซียค่ะ
เพราะว่าการลงไปใต้น้ำเนี่ยเขาบอกว่าบางคนรู้สึกกลัว
การทำโยคะนะคะการเล่นโยคะแบบนี้ทำให้คลายกังวลไปได้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ